กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ สู้โควิดมาค่ะ
วันนี้เอาใจขนมแต่ไม่ใช่เอาใจคนนะ

เป็นขนมจากร้านเทลเวคเกอร์นะคะ

ร้านนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าน้องหมาที่ได้กิน
เดี๋ยวสุนัขแอดไลน์ได้ด้วยเหรอ?

เออขนมเขามีกลิ่นหอม

ถ้าคุณชนะสนใจอยากจะลองนะคะ

คุณสั่งได้ คุณกินได้ ไม่ใช่คือสั่งไปให้แบบว่าสุนัขที่ทาน นั่นหมายความว่า
เพราะว่าบางคนเลี้ยงสุนัขรักเหมือนลูกนะไม่ใส่สารกันบูดนะไม่ใส่เกลือนะ
เขาบอกว่าไม่มีสารปรุงแต่งใดไม่ใส่นมเนยยีสผงฟู
ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพน้องหมาด้วย

รสคุณชอบแบบไหนบล็อกเคอรี่ไหมแครอทชอบไหม
ข้าวโอ๊ตอะฟักทอง งั้นเอาหมด
งั้นคุณสั่งนะคะหรือใครสนใจจะสั่งซื้อก็แคปช่องทางการสั่งซื้อที่หน้าจอนี้ได้เลย

เอาล่ะใครที่อยากจะไปสั่งอาหารต่างๆในนี้ที่เราฝากร้านเอาไว้ก็ เข้าไปได้นะครับ ค่ะ
ไปดูกันหน่อยที่ แฟนเพจไทยรัฐทีวีหรือจะให้เราฝากร้านก็ส่งรูปมา สองถึงสาม ภาพ
แล้วก็คลิปไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วก็บอกแล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงกับสินค้าของคุณนะครับ